มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยก็เลยมอบรางวัลผลงานวิชาการดีเด่นนะคะ
ซึ่งมีมูลค่าสูงถึงสองแสนบาทต่อรางวัล
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักวิชาการได้สร้างสรรค์ผลงานวิชาการดีด้วย

ผลงานวิชาการดีเด่นเรื่องสีในศิลปะวัฒนธรรม
วิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมนำเสนอวิวัฒนาการของสี
การตั้งชื่อสีความรู้สึกในการมองเห็นสี
รวมถึงการใช้สีในงานจิตกรรม
คือหนึ่งในผลงานวิชาการที่ได้ประกาศเกียรติคุณ
ยกย่องผลงานวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
จัดขึ้นโดยมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย
และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อส่งเสริมการศึกษา
และสนับสนุนให้นักวิชาการสร้างสรรค์ผลงานวิชาการใหม่
รวมทั้งยกระดับมาตรฐานงานวิชาการของไทยค่ะ
เพราะว่าสีเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี

แม้แต่คนเราแฟชั่นอะไรนี่ก็สีลิปสติกก็สี อะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้น จึงสีจึง inspire ทำให้รู้สึก มันเรื่องน่าสนใจ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเราศึกษาเรื่องสีมันก็ มันก็ไปเรื่อยๆ

มีผลงานที่ส่งเข้ารับการพิจารณา ห้าสิบหก ผลงานค่ะ
จะต้องเป็นผลงานที่เขียนโดยนักวิชาการไทย
และจัดพิมพ์ในรูปแบบของหนังสือ

ที่ส่งเสริมสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความรู้
โดยผลงานวิชาการดีเด่นที่ได้รับรางวัล
แบ่งเป็นด้านสังคมศาสตร์ผลงานเรื่อง
อดบทเรียนจ้างงานและบริหารทรัพยากรมนุษย์ของญี่ปุ่น
ยุคสูงวัยระดับสุดยอด
ด้านมนุษยศาสตร์ เรื่องอภิธาน
ศัพท์ช่างสถาปัตยกรรมไทย เล่ม หนึ่งถึง
และด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ผลงานวิชาการดีเด่น ได้รับรางวัลมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย เงินรางวัลละ สองแสน บาท พร้อมโล่เกียรติยศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน